เห็นพัฒนาการของน้องตั้งแต่ระดับเยาวชน
จนเรื่อยมาจนติดทีมชาติ

ตัวเล็กแต่ว่าคล่องว่องวัย

ดาครับ ตอนนี้ก็คงไม่พ้นเมสซี่เจครับ แฟนเขาสวยครับ

ในยุคที่ ผ่านมาเนี่ยสามสี่ปีเนี่ย
ก็คือตั้งแต่ประตูเลยแล้วกันตองเองตอนนั้นก็เบียดกับตีสินทวีชัยนะ
แต่ตองนี้ก็มีความเขาเรียกว่ามีวินัยมีเขาเรียกว่าดูแลตัวเองดี
ร่างกายทุกอย่างในทีมชาติก็ไม่ค่อยผิดพลาดเท่าไหร่
แล้วก็ลูกกลางอากาศตัวใหญ่มันทำให้อุ่นใจ
คือแบบโอ้ผลงานในสโมสรก็ดีทีมชาติก็โดดเด่น
ก็คือเป็นกัปตันทีมที่เขาเรียกว่าเป็นผู้นำ นะมีความเป็นภาวะผู้นำสูง
จริงแล้วเนี่ยอยากแนะนำให้อุ้มไปค้าแข้งต่างประเทศมากกว่าคือเพียง
แต่ว่าต้องไปซ้อมให้หนักกว่าเดิมแค่นั้นเอง
แต่เซนต์บอลทุกอย่างเนี่ยไปได้

มันไม่ต้องใช้ตัวสูงใหญ่มาก
เพราะว่ามันไม่ต้องไปขึ้นโมงไปจนชนมาก

ส่วนในตำแหน่งต่อไปก็ตังสหรัฐนะนะ
คนต่อไปก็น่าจะเป็นกล้องเกิกฤทธิกล้องเกิกฤทธิ์เนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นสู้คนอื่นนะ

คนหนึ่งเพราะว่าปีกซ้ายบางครั้งเนี่ยทุกคนจะเป็นลูกอย่างเดียว
แต่กล้องเนี่ยจะช่วยรับด้วยหมายว่าวินัยเกมรับดีมาก
ก็คือจะเห็นได้ว่าเวลาขึ้นบอลเนี่ยอุ้มกับกล้องทำงานได้ดีเพราะอะไรเขาเข้าใจกัน
เวลาอุ้มไปกล้องมาเป็นแบ็คแทน การ rotation ได้ดี นะแล้วก็ใจสู้ตัวเล็กใจสู้ ครับ
ลูกนี้เกิกฤทธิ์เข้าซ้ายโอ้โห

ต่อไปก็มุ้ยนะมุ้ยเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นนักเตะที่ครบเครื่องคนหนึ่งของเมืองไทย นะครับมี
โอกาสไปเล่นที่สเปน แล้วก็ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มุ้ยเป็นศูนย์หน้าที่ไม่ใช่แบบโป้งปิดบัญชีเท่าไหร่
แต่เป็นตัวโฮบอลเก็บบอลดี ครองบอลเหนียวแน่น ยุคหลังๆเนี่ยที่เราสู้กับเอเชียได้ก็คือจากมุ้ยที่โฮนะครับ แล้วก็ฮะ ฝาก
ฝากบอลมาให้มุ้ยเก็บ แล้วแล้วค่อยเติม แต่ถ้าคนอื่นเนี่ยเสียบอลเติมไม่ทัน ต้องวิ่งกลับมารับใหม่ แล้วทั้งหมด ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่พวกเขา หก คนเหล่านี้นะครับ ที่เป็นส่วนสำคัญของทัพนักฟุตบอลทีมชาติไทย
เพราะทุกๆคนในทีม ล้วนแต่มีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไปด้วยกันทั้งนั้น
เพราะฟุตบอลนั้นเล่นกันเป็นทีม และไม่มีใครหรอกครับที่จะเก่งคนเดียว
แต่ถ้าหากให้โค้ชซิโก้เลือกนักเตะระดับโลกมาติดทีมชาติไทยได้สักหนึ่งคน อยากจะรู้ไหมครับว่าโค้ชซิโก้เขาจะเลือกใคร
แล้วถ้าให้เอานักบอลระดับโลกสักคนหนึ่งไปดึงมาได้หนึ่งคน ถ้ามาอยู่ในทีมชาติ ไทย อือหื อ

มาช่วยมาเล่นกับตองกับมุ้ยกับอะไรเนี่ย

ถ้าเราอยากได้ใช่ไหมน่าจะเป็นแนวรุกนะ

เพราะว่าเพราะว่าแนวโรคเนี่ยนะ

เล่นเขาเรียกว่าคอมมิเนชั่น
ไม่ใช่แบบวันแมนโชว์นะ

นะหนึ่งแอสซิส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

ใช่ใช่ เมส ซี่ตัวจริงมาเจอเมสซี่เจ อ่าโอเค นะฮะในสายตาของโค้ชซิโก้ คือ ตัวพอกันเลย

ก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้หรอกครับ

อยากจะบอกแฟนบอลชาวไทยทุกคน
ความลงตัวในการผสมผสาน

พยายามสร้างสปิริตในทีมก็คือให้ทุกคนมีส่วนร่วมในเกม
วันนี้เนี่ยเราเล่นเพื่อประเทศชาติ
นะเราสวมเสื้อทีมชาติไทยเนี่ยธงไตรรงค์อยู่หน้าอก ครับ

ฉะนั้นเนี่ยเราเล่นเนี่ยภาพที่มันดีมันก็ดีสำหรับประเทศไทย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่โค้ชซิโก้ถ่ายทอดถึงลูกทีมของเขา
คือคำสอนที่ยากจะหาหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลคนไหนมาแทนที่ได้
นี่แหละครับ โค้ชขวัญใจมหาชนคนไทยทุกคน
ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปถัมภ์และแฟนบอลชาวไทยทุกท่านที่ติดตามรายการของเราณที่นี้ด้วย
สัปดาห์หน้ากลับมาเชียร์บอลไทยกับซิโก้กันใหม่